ค่ะเรื่องของลุงหมายที่บุรีรำนะคะ
ยาตำรวจถูกหวยตั้งหกแสนกว่าบาท

ลุงหมายบอกว่าลุงหมายเองถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ

แต่ลุงหมายบอกว่าก็อยากจะได้เงินค่าหวย

เดี๋ยวลองไปดูหน่อยลุงหมายบอกตามความเชื่อก็เอา
ใครว่าอะไรก็ทำทุกอย่างเลยอะค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่เฮ็ดให้ผมถูกหวย
ก็ขอให้คุณนายป๋องเอาค่าหวยมาให้ผมนะครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปโดนจิตโดนใจ
ให้คุณนายป๋องหาตังค์มาให้ผมด้วยครับ นี่ค่ะลุงหมายอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
จุดทูปสามสิบหกดอกเผากระดาษชื่อคุณนาย
ตามความเชื่อเนรนแอร์แนะนำมา
ใช่เนรนแอร์แนะนำมาขอให้ได้เงินภายในสามวัน
นี่ค่ะ เอาทูบเลขมาจุดด้วยอะ ภายในสามวันเลยเหรอ

ต่อไปนี้สลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่เอาหวยใต้ดินแล้วนะ
ดีฮะลุง เพราะลุงหมายบอกว่าก็เนี่ย
แต่ว่าลุงหมายบอกว่าตัวเองเนี่ยเงินค่าหวยก็ไม่ได้เนอะถูกดำเนินคดีด้วยเนอะ
แต่ทำไมเจ้ามือยังไม่โดนอะไรเลยอะอยากให้ตามให้หน่อยนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่ฝากลุงหมายซื้อเนี่ยลุงหมายบอกว่าจะยังไงดี
ก็จะต้องรับผิดชอบก็ต้องไปกู้เงินมาจ่ายอะ ครับ
ลุงหมายเลยบอกเออก็เนี่ยเข้าใจทุกคนเห็นใจคนถูกหวยใต้ดินแล้วไม่ได้เงินอะเนาะ
เพราะเจ้ามือรายใหญ่หรือไม่รู้ใครก็ตามแต่เนี่ยก็เขาไม่ยอมจ่าย
ลุงหมายบอกใครฝากลุงหมายมาเดี๋ยวลุงหมายจ่ายแทน
ผมก็ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าติดคุกผมก็ยอม
โทษแบบไหนผมก็ยอมเพราะว่าผมมันไม่มีที่จะเสียอีกแล้วนะ
ผมมันเสียสุดแล้วนะมันไม่มีที่อะไรแล้ว

เขาก็ต้องจัดการมาให้ผมหรอกผมคิดว่านะในความหวังของผม
แต่ก่อนเห็นลุงสมัยแกซื้อลอตเตอรี่ทีละเป็นละร้อยใบนี่จะถือไปไหนก็ได้ผมถือแล้วก็ไม่ไปขึ้นที่ไหนก็ได้ป่ะนี่เงินมันสบายดี
ใต้ดินถ้าถือเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม
ลุงหมายไม่ได้เงินหกแสนสองนะ แต่ไปกู้เงินเข้ามาเลี้ยงฉลองไปแล้วหมื่นนึงติดกล้องวงจรปิดหลังถูกขู่อีกหมื่นสอง
เราต้องใช้เงินคืนให้กับคนที่มาฝากซื้อหวยด้วย
อีกเจ็ดหมื่นห้าโอ้โหนี่ควักเนื้อเกือบแสน
ส่วนคู่กรณีนะครับคุณนายคู่กรณีติลงพื้นที่ไปเนี่ยพบว่าวันนี้ยังเก็บตัวเงียบนะฮะ
คือบ้านก็อยู่ห่างจากลุงหมายสักสิบเมตรได้นะครับคืออยู่ซอยเดียวกันนี่แหละ
ปิดบ้านเงียบเลยไปที่แฟลต์ตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษก็ไม่เจอทั้งคุณนายแล้วก็สามี
ถามท่านภูมิกับการสพบ้านใหม่ชัยพฤษนะครับบอกว่าในฝั่งของคุณนายเนี่ย
สามีของคุณนายที่เป็นตำรวจเนี่ยถูกย้ายไปช่วยราชการที่ภูทรจังหวัดแล้ว
ระหว่างการตั้งกรรมการสอบ ส่วนเรื่องการจะเรียกมาสอบเมื่อไหร่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
วันนี้เราไม่เห็นที่โรงพัก แต่เขาอาจจะไปพบพนักงานสอบสวนกันเองแล้วก็ได้
อันนี้เราก็ไม่รู้ อืมไม่รู้เพราะคุณผู้ชมก็ถามมาแล้ว
ตกลงแล้วคุณนายหรือว่าเจ้ามือโดนหรือยัง
คือทางตำรวจเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีการแบบเพิกเฉยแน่นอน
ก็ตามขั้นตอนนะก็อาจจะไปดำเนินคดีกันอยู่ก็ได้นะฮะ